คุณผู้ชมฮะพาไปร่วมงานสิริมงคลของพระสงฆ์ที่เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณครับ
พิธีฮดสงฆ์ นี่แหละครับอารมณ์เหมือนเป็นการรดน้ำพระสงฆ์อะ ค่ะ
ตามนี้เลยเขาบอกว่าทำกันมาตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณสืบทอดกันมาแบบนี้ครับ

ว่าด้วยความเชื่อและความศรัทธาในการรดน้ำพระพิสุสามเณร
ชาวบ้านก็เห็นสมควรว่าเหมาะนะเหมาะ
สมแก่การยกย่องในเรื่องการปฏิบัติตนในทางพระพุทธศาสนาในทางที่ดีไง
ก็เลยทำพิธีนี้ขึ้นจะจัดขึ้นเพื่อเป็นการถวายชั้นยศ
หรือสมณศักดิ์แก่พระมหาเถระ พระสงฆ์สามเณรผู้ทรงคุณและปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่นเองนะครับ
เชื่อว่าใครที่ได้มาร่วมพิธีกรรมแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่ได้มาร่วมงาน
และจะมีแต่ความเจริญความเป็นสุริมงคลนั่นเองครับ
เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในงานที่ต้องมีบุญนะมีบุญวาสนานะ
ถึงจะได้ร่วมไปร่วมงานลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีงานแบบนี้
หลายคนประชาชนคนทั่วไปนะครับแล้วก็สาธุชนเนี่ยเขาก็มักจะตั้งใจ
อยากจะไปร่วมงานแบบนี้ซึ่งก็หาดูได้ยากแล้วนะ

เราก็เลยได้ภาพอย่างนี้มาในติ๊กต๊อกนะครับ
ที่ใช้ชื่อว่าพระมหาอภิชาติเมืองคนเซด้วยนะครับ
แปลกดีแปลกดีนะคะงานฮดสงฆ์นะคะที่เมืองเซกา ครับ
เป็นอีกหนึ่งประเพณีนะคะที่ทำสืบทอดกันมา
แล้วก็แปลกหูแปลกตาดีนำมาให้ดูกันค่ะ